เขาบอกมาจากตาเลยมาอย่าง

เอาไปดูฮะ แล้วถ้าจะติดอะอาจารย์ต้องเรียกจากไหนมา ดวงตาเลยนะ เอาละครับเชิญครับต้องใช้คาถาอะไรนะ เอาเลยครับเชิญนิมนต์ครับ จากดวงตาครับ ต้องบอกครูบาอาจารย์ นะโมตัสสะ
สัมพุทธสาเตพระธรรมังปฏิเตพระสังฆังปฏิเตเด้อขอขอชมเด้อ ไปทำ มาเด้อครูบาอาจารย์ แร่กายสิทธิ์ที่เสกออกมา

เล็กอะคุณเห็นไหมที่ออกมาที่ฝ่ามือแล้วมันออก
เขาก็บอกว่าเขาเสกออกมาจากดวงตานี่นะคะแต่ท่านอาจารย์
สูงจังหวัดนครราชสีมา คนแถวนั้นเขาว่ากันว่าอาจารย์ มีลักษณะจอมขมังเวทอะค่ะ สามารถฝังเข็มทอง ฝังแร่ ถอดของออกจากตัวคน
ได้จากในคลิปนะคุณผู้ชมจะเห็น

มนต์บอกกล่าวครูบาอาจารย์จากนั้น
ก็เหมือนบีบน้ำตาออกมาบีบน้ำตาออกมาที่มือแต่
ใครได้ไปจะทำให้ร่างกายแข็งแรงมีพลังค่ะ
เข้ามายืนยันนะบอกว่าอาจารย์ชูฤษีจี้กงท่านเนี้ย
เป็นจอมขมังเวทของจริงเออ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความเชื่อของคุณผู้ชมนะคะ
เอาใช้วิจารณญาณในการรับชมเราก็นำเสนอให้ดูแบบเพลิน
ในช่วงเช้าแบบนี้เนอะ
อย่าไปซีเรียสกับข่าวบ้างนะบางทีดูแล้วก็แบบปล่อยผ่านบ้างก็มี
แต่ถ้าจะคิดเพิ่มเติมไปหาข้อมูลกันได้
ยังไงซะเดี๋ยวเรื่องราวพวกนี้เราชอบตามติดให้ดูอยู่แล้ว

ส่งกันมาได้แชร์ความรู้แชร์ข้อมูลกัน